มาดูเรื่องความหวานค่ะแพทย์นับประพากับสามีนะคะเป็นข่าวออนไลน์ค่ะ

นี่ดูลูกดูลูกนี่คุณเบ้นเขาดูหล่อวันหล่อคืนนะดิฉันไม่ได้พูดเล่นนะ
ยายแพทย์เนี่ยความที่มันตัวผอมคุณหนุ่มท้องก็เลยใหญ่

เออเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวคนยิงท้องแค่นี้มันยังไม่เห็นเยอะขนาดนี้

ทำไมเบนเขาตาดำใหญ่ขนาดนั้นน่ะ

ดีเวลาพอท้องไก่แก่เขาไม่ให้ขึ้น

พอเขาเข้าประตูวิวางไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
ก็ชื่นมื้นนะคะที่ตอนเช้าไปรับจ๊อปก่อน
ตอนบ่ายมาแต่งงานนะคะคุณแพทย์นะฮะ
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเบนท์เรสซิ่งก็ไป

แฮปปี้หวานแหววไปกันเลย

กรีความหวานก็มีไม่น้อยทะลุความหนาวกันไปนะฮะ

ก็ไม่สามารถจะทำให้แพทย์นั้นหนาวได้
ผมอยากทำผมสีเดียวกับทางเบ้นจังเลย
สีทอง กลัว กลัวมายูจำหน้าพ่อไม่ได้ ลองเลยค่ะ ต้องหล่อ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ได้แน่นอน

ลองเอาสเปรย์ฉีดก่อนสิ เออใช่คุณหนุ่ม เดี๋ยวลองดู
ดูเบ้นดูแล หวานสิแหมเขาก็มาข้าวใหม่ปลามัน

หนุ่มคุณรักกับคุณเมย์มากี่ปีแล้ว?